คุณช้ำใจสุดเลยได้แต่นั่งดูขโมย
ยกเขาของในบ้านไปทีละชิ้นสองชิ้นสามชิ้น

นี่ค่ะคลิปที่ทางบ้านเนี่ยเขาแชร์กันเอาไว้นะคะ
ตามหาขโมยค่ะพี่น้องช่วยแชร์ด้วย
ถ้าคนในหมู่บ้านหรือคนที่รู้จัก
กรุณาแจ้งเบาะแสให้กับทางเราด้วยค่ะ
บ้านหลังเกิดเหตุอยู่ที่อำเภอเมืองตำบลบุ่ง
จังหวัดอำนาจเจริญอยู่ในหมู่บ้านอมรรักนะคะ
เป็นบ้านของนางศรีประพาคำลือค่ะ
อย่างที่บอกตอนเกิดเหตุบ่ายวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ย

แต่ปกติแล้วบ้านนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนอยู่เลยนะ
ปกติจะมีลูกเขยกับพี่สาวของนางศรีประพาอยู่
แต่วันเกิดเหตุบังเอิญ

มีคนในครอบครัวที่ป่วยด้วยโรคหัวใจ

ปีนรั้วเข้าไปแล้วก็เดินเหินเข้าทีละห้อง

กล้องถ่ายรูปนาฬิกาของมีค่า
กล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้หมดเลย
เห็นเขาขโมยของไปต่อหน้าต่อตา

เนี่ยก็เลยต้องมีการโพสต์คลิปนี้

เพื่อให้ใครที่รู้เบาะแสช่วยแจ้งเบาะแสกันหน่อย
แจ้งตำรวจได้ทันทีถ้าใครมีเบาะแสนะคะ

ใบหน้าคนก่อเหตุโจรก็เห็นชัดเจนนะครับ
ใครพบเห็นก็ช่วยแจ้งกันไปได้

นั่งดูคนขโมยของในโทรศัพท์มือถือจะทำอะไรไม่ได้